สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้เราเริ่มต้นกันนะครับที่
ความเคลื่อนไหวของบอลหญิงทีมชาติไทยที่จะลงเล่นเกมที่สอง
ก็เป็นงานหนักอีกหนึ่งเกมของทีมสาวไทยแล้วก็หลังจากการฝึกซ้อมเมื่อวาน
ก็มีสื่อมาสัมภาษณ์สองนักเตะไทยสื่อต่างแดนนะครับที่ติดตามบรรยากาศการซ้อมด้วยครับ
การลงฝึกซ้อมครับหลังจากที่เดินทางมาถึงเมืองนิสนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย
เกมแรกเตะที่เมืองแรงค์นะครับเกมที่สองเตะที่ดิสจะพบกับสวีเดนครับ
ก็ก่อนการฝึกซ้อมมีสื่อมวลชนจากสวีเดนมาขอสัมภาษณ์ครับทางมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงศูนย์หน้านะครับ
ลูกครึ่งไทยอเมริกันแล้วก็ทิฟฟานี่ดารุณีสอนเผ่าคนนี้ครับประตูลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
นักข่าวสวีเดนก็บอกนะครับว่าสาเหตุที่มาสัมภาษณ์ทั้งคู่เพราะว่าทราบเป็นลูกครึ่งที่ตัดสินใจมาเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วก็มาร่วมแข่งขันบอลโลกครั้งแรกในชีวิตที่ฝรั่งเศสด้วย
รวมถึงรู้ว่ามิรันดาเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทัพชบาแก้วและก็ยังมีอีกหลายคนที่น่าจับตาเช่นเดียวกันครับสื่อสวีเดนก็ยังทิ้งท้ายว่ายังมีความกังวลเล็กน้อยกับเกมที่ทีมชาติของพวกเขาจะพบกับทีมไทยเนื่องจากว่าหกนัดหลังสุดชนะแค่สามครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองยิงได้เพียงหกประตูเท่า
ครับ ส่วนสุนิสาสร้างไทยส่งแบ็กซ้ายทีมชาติไทยก็ออกมาบอกว่าจากเกมที่ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาขาดลอยศูนย์ต่อสิบสามก็ถือเป็นผลการแข่งขันที่เกินความคาดหมายแต่เมื่อรู้ว่ายังมีคนไทยที่คอยให้กำลังใจอยู่ก็ทำให้ลืมความผิดหวังไปได้และก็พร้อมที่จะกลับมาสู้ต่อในเกมที่สอง เพื่อโอกาสในการเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ นอนไม่หลับนะคะก็ผ่านผ่านไปก็มีเห็นกำลังใจ
เห็นในเพจบ้างแฟนบอลให้กำลังใจก็มีกำลังใจสู้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์หนึ่งได้ได้เปิดเกมของสวีเดนค่ะให้เราเราได้ดู ก็อาจจะไม่หนักเท่าเท่า

เพื่อต่อความหวังในการลุ้นเข้ารอบ
ที่สนามอาริอันส์ลิเวร่านะครับ

ไปดูเรื่องของกวินธรรมสัจจานันทร์ประตู

เมื่อวานมีโอกาสไปร่วมงานคัดเลือกเยาวชน

เพื่อทวงตำแหน่งมือหนึ่งกับสโมสรต้นสังกัด
ในระดูการใหม่ว่าเป้าหมายในการกลับไป
ครั้งนี้ต้องการจะพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้น
แล้วก็อยากจะยึดตำแหน่งมือหนึ่งคืนให้ได้ครับ
ตอนเริ่มต้นฤดูกาลผมก็ได้ลงอยู่นะครับผม

คือกลับมาเราก็ต้องเราก็ต้องต่อสู้ให้มากกว่าเดิมครับผม
ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า
กลับไปครั้งนี้ก็มีเป้าหมายว่าอยากจะ กลับมายึดตัวจริงให้ได้
ส่วนเรื่องของการกลับมานะครับ
เล่นในเมืองไทยนะครับหรือว่าในเจลีกของญี่ปุ่น
เนื่องจากว่าฤดูการแรกของตอนในยุโรปถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ตองก็บอกนะครับบอกว่ายังไม่มีความคิดนี้อยู่เลยครับ
ตอนนี้อยากจะทุ่มเทโฟกัสกับการเล่นในยุโรปเพียงอย่างเดียว
ส่วนจะกลับมาเล่นในไทยเมื่อไหร่เป็นเรื่องของอนาคต
โดยวันนี้ครับ กวินจะบินกลับไปฝึกซ้อมกับสโมสร
เพิ่งจะลาออกจากการคุมทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ก็เปิดตัวต่อเนื่องเลยครับมารับงานเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของเมืองทองยูเนเต็ดสัญญาสองปี
พร้อมกับออปชั่นในการต่อสัญญาเพิ่ม โดยกาม่านั้นจะเข้ามาแทนที่ของยุนจองฮวานครับเทรนเนอร์ชาวเกาหลีใต้
สำหรับสโมสรในไทยที่กาม่าเคยคุมทีมนะครับก็เริ่มจากบุรีรัมย์ต่อได้เชียงรายโดยกาม่านั้นจะประเดิมคุมเมืองทองนะครับในเกมไทยลีกนัดบุกไปเยือนชลบุรีในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับทำทีมได้มาสิบกว่าแชมป์นะครับกับสองสโมสรสำหรับอเล็กซานเดรกาม่าครับ